แรก เลย เอามาช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าใกล้จะปลายปีแบบนี้แล้ว
หลายคนคงเล็งสถานที่เอาไว้อยากจะไปเที่ยว happy have fun กันไปกับครอบครัวกับคนรัก
โดยเฉพาะหนุ่มสาวในวงการบันเทิงค่ะ
อย่างล่าสุดนี้นะคะคุณมิ้นท์มินทิตาของเราค่ะ
เราก็แอบส่องเธอมาเหมือนกันว่าชีวิตช่วงปลายปีเนี่ยจะไปแฮปปี้กันที่ไหน
เออมิ้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะชวนแฟนหนุ่มนอกวงการค่ะ
ลัดฟ้าไปเที่ยวแดนประดิบแต่จะขอเป็นช่วงคืนข้ามปีอะไรอย่างนี้
ก่อนข้ามปีงานนี้ค่ะพี่แจ๊กกะรีนของเราก็ไปแอบลุ้นกับเขาว่าสาวมิ้นท์เนี่ย
จะโดนแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่าค่ะ
ปีใหม่อยู่กรุงเทพค่ะแต่ก่อนปีใหม่เดี๋ยวไปเที่ยวนิดนึงค่ะ
ไปเที่ยวก่อนช่วงปีใหม่ค่อยกลับมาเที่ยวแบบกรุงเทพ

แล้วเราก็ไม่สามารถจะมานั่งปิดบังอะไรเยอะแยะ
เราก็พูดตรงไปว่าเรามีแฟนแล้ว
ปีใหม่จะมีคุกเข่าขอแต่งกันสิ

เราก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนลุกขึ้นก่อนนะจ๊ะ

คุยกันก่อนอย่างนี้ไม่รีบเราไม่รีบ
คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ยังไม่ค่อยโฟกัสที่เรื่องความรักของเราค่ะ
จะเป็นโฟกัสที่ลูกหลานคนมากกว่า
อยากได้หลานอยากได้หลานจากพี่สาวอย่างนั้นมากกว่าเพราะเขาแต่งงานแล้วไง คือแต่งไม่แต่งไม่รู้แหละแต่ที่รู้ๆคือสวย
ขึ้นมากๆ เลยดูแบบสด่ ใสคนมันมีความรักเปล่งปลั่ง มากๆแต่เอาจริงๆนะถ้าผู้ชายคุกเข่าขอแต่งงานจริงๆคุณจะกล้าปฏิเสธหรอ ใช ถูก ไม่หรอกเออก็ต้องแบบว่าเหมือนแบบว่ามีต้องมนต์ไงยื่นมือไปเบาๆ